ช่วงนี้ติดตามข่าวกีฬากันหน่อยนะคะ เห็นว่ามันจะมีมาตรการผ่อนปรนออกมาในช่วงที่สอง
ไม่รู้ว่ากีฬาเนี่ยจะได้รับการผ่อนปลนเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ต้องถามพี่เจแล้วค่ะ ครับ ครับก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คงต้องมาติดตามกันต่อว่าหลังวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับ
นี่คือสิ่งที่แฟนกีฬาก็รอคอยเหมือนกันถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีผู้ชมเข้าชม
แต่ก็เชื่อว่าถ้าวงการกีฬารันต่อไปได้ก็ทำให้หลายคนนะครับ
ชีพต่อได้ครับ ข่าวสารนี้ก็นำมาฝากกันหน่อยนะครับ
จากการที่ภาครัฐของไทยเตรียมจะเสนอในการ

จะมีการอนุญาตให้กิจการบางประเภทกลับมาเปิดได้
วันนี้ครับนอกเหนือจากข่าวนี้นะครับ
รายละเอียดมันก็มีเรื่องของโอกาสที่จะกลับมาฝึกซ้อมในกีฬาประเภททีมด้วย

ที่ก่อนอันนี้มีการไปยื่นหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อขอเปิดกิจการตรงนี้นะครับ
เขาบอกว่าจะสามารถกลับมาฝึกซ้อมได้หลังจากการคลายล็อกรอบที่สอง สิบเจ็ด พฤษภาคม
แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขคือไม่มีผู้ชมนะครับ
เข้าไปชมการแข่งขันหรือว่าชมการซ้อม
อย่างไรก็ตามครับคาดว่าจะมีการประชุมในภาคส่วนต่างอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ก่อนครับ